ณีของหลวงตาชดาทองปะทะกับหมอปลา
คุณผู้ชมฮะหลวงตานี้ไม่ได้เป็นผู้ชายนะ
เป็นผู้หญิงฮะบวชไม่ได้
แต่เธอบอกว่าใช้จิตในการบวชแล้วก็นุ่งห่มอย่างกับจีวรเลย
ส่วนที่ชะดาทองเพราะว่ารูปข้างหลังเมื่อกี้เห็นอยู่
ลักษณะภาพว่าเหมือนหลวงตาที่เขาเรียกตนเองว่าเป็นหลวงตานะ

ท้ายที่สุดหลังจากหมอปลาจับโป๊ะ
โดยให้คนไปปลอมตัวเป็นคนที่อยากจะไปแก้กรรม

หลวงตาก็ให้วิธีในการแก้กรรมมาแต่ว่าต้องเสียเงินเสียทองนะหมื่นนึง
แล้วเดี๋ยวค่อยโอนมาเพิ่มอีกหมื่นนึง

หลวงตาชดาทองหรือหลวงตาปากแดงเนี่ยนะฮะ

เขาบอกว่าตอนที่น้ำท่วมมันน้ำท่วมใส่ภาพ
แล้วทีนี้ปากกลายเป็นสีเทาสีซีด
ก็เลยเอาเมจิกสีแดงมาวาดเองระบายเอง

มันก็เลยกลายเป็นที่มาของหลวงตาชดาทอง

ด้วยการที่หมอปลามาจับโป๊ะในพิธีแก้กรรม
ที่เขาเรียกเงินเรียกทองนับแสนจากชาวบ้าน

ที่หมอปลาพาตำรวจเข้าไปจับโป๊ะ

พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรโนนไทย
ควบคุมผู้หญิงคนนี้นะฮะ
ฉายาเธอหลวงตาชดาทอง
หรือว่านางสาว วันนดนาอยู่ทน
อายุห้าสิบสองปี

ใส่ชุดของชาวบ้านญาติโยมปกติแล้ว

ซึ่งวันนี้นะฮะผู้หญิงคนนี้มีสีหน้าปกติ

ตำรวจควบคุมตัวอดีตหลวงตาชดาทอง

ระหว่างรอการส่งตัวไปฝากขังที่ศาล

โดยหลวงตาชดาทองนั่งดูสมุดบางอย่าง

หลังจากนั้นตำรวจคุมตัวออกมาจากห้องคุมขัง
มาขึ้นรถเพื่อไปฝากขังที่ศาล

พูดคุยกับสื่อมวลชนแต่อย่างใดนะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกอิตบุญยฤทธ
ภูมิกับการสถานีตำรวจภูทรโนนไทยนะครับ
บอกว่าอดีตหลวงตาชะดาทอง
ยอมรับสาภาพเกี่ยวกับข้อหาแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์
อันนี้ก็มีโทษจำคุกหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองพัน บาท
ส่วนข้อหาช่อกงหรือว่าหลอกลวงประชาชน

ตำรวจอยู่ระหว่างการสอบปากคำผู้เสียหายแต่ละคนนะครับ
ซึ่งขณะนี้มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความ

มูลค่าความเสียหายเบื้องต้นตอนนี้

อืมเนี่ยตอนนี้กลายเป็นโยมปกตินะ